มีเรื่องราวของเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนหนึ่งนะครับ
น้องอยู่ที่กาญจนบุรีนะฮะน้องก็อยากจะฝึกออกหาปลานะครับ
เพื่อจะได้หารายได้ช่วยครอบครัวด้วย
ด้วยการใช้ ปืนเนี่ยไปยิงปลานะครับ

ที่ช่วงที่ไหว้แล้วก็ดำไปเพื่อจะหายิงปลาเนี่ย

ลุแบบนี้เลยอะคุณเขียนมาสอนดูสิ
ไม่กล้าดูนั่นไงแล้วเรียกให้ดูอีก เนี่ยเห็นไหม

หนูล่ะก็ผู้ใหญ่ก็มีมีโอกาส

ค่ะนะฮะนี่เป็นภาพที่กู้ชีพขุนรัตนาวุฒิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ

ถูกลูกดอกยิงปลาเนี่ยพุ่งทะลุเข้าไปที่มือซ้ายนะฮะ
ความยาวของลูกดอกเนี่ยประมาณหนึ่งเมตรแทงทะลุมือเลยครับ
นี่ฮะ ต้องขออนุญาตเบลอไว้หน่อยนะ
แซมเนี่ยตอนนั้นก็ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดนะฮะ
ทีมกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดเหล็กทำการตัดเหล็กลูกดอก
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนแล้วก็ส่งตัวไปโรงพยาบาล
เพื่อให้แพทย์เนี่ยผ่าตัดช่วยเหลืออีกทีนึง
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปที่บ้านของน้องแซมนะ
ก็ไปกับทางเจ้าหน้าที่กู้ชีพขุนรัตนาวุฒิด้วยนะครับ
ตอนนี้แพทย์อนุญาตให้น้องเนี่ยกลับมารักษาตัวที่บ้านได้แล้ว
น้องแซมบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นแบบนี้
เมื่อวานนี้เอาปืนลูกดอกไปฝึกยิงปลาในแม่น้ำแม่กรอง

โดยน้องแซมนั่งบนห่วงยางนะ
แล้วมือขวาก็จะถือปืนเอาไว้
ส่วนมือซ้ายจะใช้แหวกว่ายน้ำแล้วก็แหวกพวกผักตบชาวา
มันจะมีในน้ำเยอะนั่งอยู่บนห่วงยางแบบนี้ครับ
มีจังหวะหนึ่งตอนที่มือขวาเนี่ยถือปืนอยู่
มันไปโดนกอผักตบฮะ ค่ะ
จังหวะมันก็ทำให้ลูกดอกเนี่ยมันพุ่งเข้าไปใส่มือซ้ายที่กำลังแบบแหวกน้ำแหวกแหวกผักตบอยู่
มือขวาถือปืนแล้วไปโดนกอผักตบพอดีลูกดอกพุ่งออกมาปุ้งเลยนะฮะ
ตอนนั้นตัวเองก็ตกใจมากก็รีบพาตัวเองเนี่ยขึ้นฝั่งแล้วก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือนะ
น้องแซมเนี่ยถูกลูกดอกแทงแบบคือจังหวะมันเข้ามือซ้ายแล้วทะลุมือเลยฮะ
ผมก็ยิงได้ปลาช่อนตัวหนึ่งผมก็กลับไป แล้วทีนี้ผมก็ติดใจแล้วก็มาลงอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็จังหวะนั้นกำลังกลับบ้านแล้วก็ใช้มือข้างนี้แหวกผักโป้ง
แล้วมือครับผมก็ถือปืนแล้วทีนี้ผมก็โดนสไลด์กอหนึ่งดันไกลแล้วก็ปืนลั่นเข้าเต็มๆครับ
ผมก็นอนทับห่วงยางแล้วผมก็ดูมือตัวเองก่อนว่ามันจะเลือดออกเยอะป่ะ
แล้วยังไงต่อครับแล้วผมก็ค่อยแหวกผักพวกนี้มาเรื่อยครับ
เพราะตอนนั้นก็มือก็ไม่ไหวแล้วครับ
นี่ฮะน้องแซมบอกดีที่นั่งห่วงยางไป
ผักตบคือถ้าลักษณะแบบว่ายน้องว่ายน้ำอยู่เนี่ย

คือแบบน้องแซมบอกจมน้ำตายแน่
นี่นะฮะส่วนป้าของน้องแซมนะครับ
บอกว่าตอนนั้นนั่งอยู่หน้าบ้าน
เห็นหลานวิ่งมาตะโกนขอความช่วยเหลือบอกช่วยหนูด้วยเนี่ยเอาเหล็กออกให้หนูหน่อย
กับชาวบ้านก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะครับ
ซึ่งป้าบอกว่าน้องแซมหลานชายเนี่ยเป็นเด็กดีมากอาศัยอยู่กับป้ากับลุง
กับแม่เสียชีวิตไปนานแล้วทุกวันจะช่วยที่บ้านออกหาปลา
เพื่อเอาปลาไปขายเอามาเป็นรายได้ให้กับครอบครัว
จากโรงเรียนเขาก็ล็อกห้อมทำงานตลอดเลย คือที่เขาออกไปนี่ก็คือไปหาปลา หาไปทำอะไร จ้ะห้าปลา ห้าปลาก็จะขายเอาตังมาช่วยครอบครัวเนี่ยแหละค่ะ กู้ชีพที่เข้าไปช่วยเหลือน้องนะครับ
คือนายปริวัติเฮงพระพรมกู้ชีพขุนรัตนาวุฒินะครับ
บอกว่าน้องแซมนี่ถือว่าเป็นเด็กที่มีความอดทนนะฮะ
แล้วก็ใจเด็ดมากนะครับค่ะอ่าทั้งทั้งที่โดนแบบลูกดอกยิงใส่มือทะลุเข้าไปเนี่ย
โอ้โหตอนที่ทีมกู้ชีพกับทีมแพทย์เข้ามาช่วยเหลือ

ถือว่าโชคดีมากด้วยที่เหล็กลูกดอกที่เสียบทะลุฝ่ามือเนี่ย
มันไม่ได้โดนจุดที่เป็นกระดูกหรือว่าจุดที่เป็นเส้นเลือดใหญ่
ไม่อย่างนั้นก็อาจจะเป็นอันตรายมากกว่านี้
มันตกใจตรงนี้ว่ามันปักแล้วมันเป็นเหล็กที่ยาวและแหลมมาก ครับ
เบื้องต้นก็คือทำการช่วยเหลือ
เบื้องต้นคือล็อกแผลให้แน่นที่สุด
เพื่อไม่ให้เหล็กเนี่ยขยับอยู่กับมือเลย
ก็มีมีกลัว กลัวในการช่วยเหลือ
แต่ก็แต่ก็คือมีญาติแล้วก็อาสาช่วยกันปอบ
น้องว่าไม่เป็นไรบอกผู้พี่มาช่วยแล้ว
ใช่น้องคือน้องใจสู้มากครับ

ตอนนี้คุณหมอก็ช่วยผ่าตัดเอาเหล็กออกแล้วนะครับ
แล้วก็มารักษาอาการบาดเจ็บที่บ้านอีกสักเล็กน้อย

น้องแซมบอกไอ้จับปลาอีกเนี่ยต้องทำฮะเลิกไม่ได้

แต่ให้ใช้ปืนลูกดอกแบบนี้ไม่กล้าแล้ว

ก็จะใช้วิธีพวกโยนเบ็ดหวานแหอะไรพวกนี้เอาแทน

อย่างว่าน้องเขาก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นนะนะ